หรือกลับมาคบกันต้องมาอัปเดตกันสักนิดนึง
เพราะว่าโอ้โหหลายคนก็ลุ้นเหลือเกินว่า
นี้ก็ออกมายอมรับว่ามีปัญหากันจริง
นะคะก็ตกลงกันว่าจะมีการลดสถานะลง

คือหนุ่มกันเนี่ยโดนชาวเน็ตถล่มเลยนะ
ทั้งเรื่องเจ้าชู้เอ่ยเรื่องนิสัยส่วนตัวเอ่ยหนักข้าวโยง

ว่าครอบครัวกันเนี่ยกีดกันไม่ปลื้มมารี
ล่าสุดถึงทีของการออกมาเคลียร์เรื่องนี้นะคะ
กันก็ยอมรับว่าคือก่อนหน้านี้มีปัญหากันจริงแหละ

เจ้าตัวบอกเลยว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันกระทบกับจิตใจของตัวเองแล้วก็ครอบครัว
หลังจากนี้ตั้งใจมากว่าจะประคับประคองความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุดจ้า

แต่ว่าวันนี้เราก็พยายามที่จะแบบลองทำลองสู้กันใหม่
ลองเริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุดก่อนอะไรอย่างนี้
คนนี้นะฮะกับน้องมาลีเนี่ยผมไม่เคยคิดมีคนอื่นเลย

ครั้งนี้ค่อนข้างจะหนักหนักมากนะฮะ
แล้วไม่ใช่มาแค่ผมคนเดียวคือถ้าผมคนเดียวยังโอเค
แต่ว่าผมมันลามไปถึงครอบครัวของผม
บางคนแบบต่อว่าไปถึงแม่ผมแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งของผมอะไรอย่างนี้
ก็ อยากให้จริงแล้วเนี่ยคืออยากจะชี้แจงว่า
ครอบครัวของผมรักทุกคนที่ผมรักอยู่แล้ว
ไม่มีการต่อต้านหรือว่ามีการแบบ ไม่ต้อนรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ
มันมันคือปัญหาของผมกับมารีเท่านั้นจริง